ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าไม่พอ
ได้รับผลกระทบไปอย่างจังเลย

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าร้านหนึ่ง

ก็จัดเลี้ยงไข่ เลี้ยงไข่ใส่ไข่ เก็บไข่ใส่ถุง
แล้วคนที่จัดเรียงเขาเป็นใคร ดูเผ นๆ ก็ลูกค้าแล้วมั้งไม่ ก็เจ้าของร้านิ
เหมือนคนมาซื้อไข่หรือว่าเจ้าของไข่ถูกไหม
แต่ว่าภาพนี้มันจับได้ บุคคลนั้นคือคนร้ายนะคะ
คนร้ายจริงแล้วมีอยู่สองคนแอบย่องมาที่หน้าร้านขายไข่ไก่เนี่ยค่ะ
เป็นร้านที่มีแผงไข่ไก่วางอยู่สองแผงแล้วจากนั้นนะ
หนึ่งในคนร้ายที่เราเห็นเนี่ยชัดเลยเขานำถุงพลาสติกออกมา
แล้วก็หยิบไข่ไก่ใส่ลงในถุงพลาสติกแบบใจเย็น
กลัวไข่แตกไงค่อยใจเย็นหย่อนลงไป
พี่โจรจ๋าใจเย็นไปไหนจ๊ะแล้วโจรอีกคนนึงทำหน้าที่สำคัญคือ
ดูต้นทาง มาสองคนอะไข่สองแผงอันตรธานหายไปเกลี้ยงเลยค่ะ
รวมไปถึงสินค้าในร้านอีก สองถึงสาม อย่างคือหายไปเลย
โจรนะคะไม่ใช่ลูกค้าไม่ใช่เจ้าของร้าน
นี่คุณพี่เจ้าของร้านคือคนนี้ค่ะหลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านนำภาพ
กล้องวงจรปิดหลักฐานเนี่ยเข้าแจ้งความเลยที่สภเหนือคลอง
ผู้เสียหายคนนี้เจ้าของร้านชื่อว่าคุณป้าสุภาพรจุกมงคล
เจ้าของร้านคุณป้าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคืนในวันเกิดเหตุนะคะ
มีลูกค้าโทรมาสั่งของเอาไว้ แต่ป้าสุภาพรปิดร้านก่อน
ก็เลยวางสินค้าที่ลูกค้าสั่งไว้หน้าร้าน
พอลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะมาเอาเพราะว่าคุณป้าจะปิดร้านเร็วไง
แล้วก็มีไข่ไก่อยู่สองแผงที่คุณป้าวางไว้
มีน้ำตาลด้วยมีน้ำมันด้วยมีเนยด้วยมีแป้งด้วย
มูลค่าเนี่ยโดยรวมนี่น่าจะประมาณห้าร้อยกว่าบาท
น่าจะทำเค้กได้เลยเอาไปหลายอย่างมาก คือ
มันเป็นของลูกค้า ใช่ลูกค้าสั่งไว้คุณป้าก็เลยวางไว้หน้าร้าน
เดี๋ยวลูกค้าแวะมาเอาคุณป้าปิดบ้านนอนแล้วอืม
เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำก็เลยไว้ใจกันได้
หลังจากนั้นปรากฏว่ารุ่งเช้าเนี่ยคุณป้าเอาโทรหาลูกค้า เออ
เมื่อคืนน่ะเป็นยังไงเอาของไปไหม เออ
ป้าที่เป็นลูกค้าแกบอกว่า ฮะ
ไม่ได้มาเอาไปนะเอ๊ะ ยังไงล่ะ ไม่ได้มาเอาไป
แต่ของหายหมดแล้ว ของที่วางไว้มันหายไปหมดแล้วอะ
โทรไปถามว่าได้ของครบไหม
สุดท้ายคุณป้าแกเอกใจไปเปิดดูกล้องวงจรปิดหน่อยซิ
ทำไมลูกค้าถึงไม่ได้รับของไป อืม
เปิดกล้องวงจรปิดปั๊บถึงกับรู้เลยค่ะโอ้โห
เจ้าโจรสองคนนี้สอยไข่ไปเลย
รวมถึงขโมยของอื่นอื่นไปด้วยคุณดูสิคะ
แต่ว่าคุณป้าเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้แล้วแจ้งความไว้ที่สพคลองเหนือเรียบร้อย
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปต้องบอกว่าช่วงนี้ไข่ไก่แพง
ใช่ เออ คนก็เลยขโมยกันเยอะ คือมันมีคนที่
กักตุลการซื้อไข่ไก่เก็บไปไว้ที่บ้าน คุณมีอะไรจะแนะนำพวกที่ชอบกักตุน
จริงอยากจะบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าไข่อะค่ะ
มันมีอายุของมันมันหมดอายุได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะ
คุณไม่ต้องกักตุนไว้เพราะคุณซื้อไปเยอะมันก็หมด
ไข่ไก่มันมีเพียงพออยู่แล้วถ้าคุณกักตุนไว้คือมันทำให้
ไข่ขาดตลาดแล้วราคาไข่ตอนนี้สูง มันก็จะแพง แนะนำแบบนี้